ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดูค่ะวันนี้มีราคาปรับเปลี่ยนไหมนะ ทุกอย่างคงที่นะคะหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะทีนี้ไปเช็คราคาของผักกัน
จ้าราคาของผักวันนี้ผักบุ้งจีนสิบบาทต่อกิโลกรัมมะนาวลูกละสองบาทนะคะผักชีไทยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงก็อยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ